ผู้ชมครับคุณอรัชพรนะฮะ ค่ะ

เหตุการณ์นี้เนี่ยใครถูกใครผิดอย่างไร ค่ะ

ระหว่างรถบรรทุกหกล้อกับรถจักรยานยนต์นะครับ

เดี๋ยวดูคลิปจากกล้องหน้ารถก่อนนะฮะ
นี่เป็นกล้องหน้ารถบรรทุกหกล้อนะฮะ
มาทางแยกตรงนี้จักรยานยนต์มาอย่างนี้นี่
รถบรรทุกเลี้ยวขวาจักรยานยนต์ก็
ไม่รู้จะตรงไปหรือจะยังไงนะคะ

อ้าวแล้วเขากระเด็นลงไปเลยอะ
ก็กระเด็นล้มกลิ้งไปได้รับบาดเจ็บ
โชคดีที่ไม่ถึงขั้นเจ็บหนักมากนะฮะ

ท่านผู้ชมคิดเห็นอย่างไรนะฮะเหตุการณ์
ทีนี้ทางฝั่งของหญิงสาวคนขี่จักรยานยนต์เนี่ย
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชน
บอกว่าเอ๊ะทางคดีออกมาตอนนี้เนี่ย
ตำรวจแจ้งความว่าเธอเนี่ยประมาทเพียงฝ่ายเดียว

แล้วในใบแพทย์ปกติแพทย์เขาจะระบุเรื่องอาการบาดเจ็บใช่ไหม

แต่เธอบอกเธอได้ใบแพทย์มาเนี่ยแพทย์ระบุว่าเธอบาดเจ็บ
จากการขี่จักรยานยนต์ชนรถบรรทุกหกล้อ
คือหมอบอกว่าเธอขี่ชนรถหก

คือเธอก็เลยเอาคลิปหลักฐานต่างแล้วก็ใบแพทย์ต่าง
มาร้องขอความเป็นธรรมผ่านสื่อมวลชนนี่รถบรรทุกคันนี้นะฮะ
อันนี้เป็นภาพนิ่งที่เขาถ่ายไว้หลังจากเกิดเหตุชนกันไปแล้วนะครับ
จักรยานยนต์นั้นค้างอยู่หน้ารถตรงนั้นนะครับ
หญิงสาวคนขี่จักรยานยนต์เอาคลิปนี้ไปเป็นหลักฐานแจ้งความกับตำรวจนะฮะ
คลิปจากกล้องหน้ารถของรถบรรทุกนะครับ
แต่เธอบอกกลายเป็นว่าเธอประมาทฝ่ายเดียว
แพทย์บอกเธอขี่จักรยานยนต์ชนรถบรรทุกหกล้อ

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่สี่แยกด้านหน้าโรงเรียนบ้านม่วงตื๊ด

เธอบอกมีป้ายแสดงชัดเจน ว่านี่คือเขตโรงเรียน
ต้องลดความเร็วแล้วเป็นทางร่วมทางแยกที่ไม่มีสัญญาณไฟ
แต่วัดใจนี่รถส่วนใหญ่นี่ขนาด

ภาพวันนี้เลยนะที่ทีมข่าวเราลงพื้นที่ไปเมื่อกี้นี้
คือรถบรรทุกเมื่อกี้นี้ก็อาจจะเห็นว่าเออ ทางสะดวกหรือยังไร
มันโล่งเลี้ยวได้อย่างนี้ไหมคะ?
แล้วมันโค้งขวาดีเหลือเกินคุณรัชพร นี่นะฮะ เป็นถนนชุมชนนะครับ โอ้ย
ไม่มีไหลทางนะฮะค่ะรถเล็กรถใหญ่รถใหญ่ก็เยอะนะนี่เห็นไหมอืม
นี่ เธอบอก ทางตรงนี้เนี่ยเจ้าหน้าที่เคยมาสำรวจ
ทำเป็นสี่แยกไฟแดงนะฮะแต่ก็เงียบหายไปสองปีแล้วนะครับ
อุบัติเหตุก็เกิดขึ้นบ่อยเหลือเกินก่อนหน้าที่หญิงสาวในคลิป ในกล้องหน้ารถ
จะออกมาร้องเรียนเนี่ยเคยมีผู้หญิงคนนึงเนี่ยประสบอุบัติเหตุตรงเนี้ย
รถชนกันเนี่ยตายไปศพหนึ่ง อ้าวทีนี้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนะครับ ว้าย
พี่สาวของหญิงสาวคนนี้นะครับพี่สาวของคนเจ็บคุณกระแตนะฮะ
พี่สาวนะครับบอกว่า คือไอ้คลิปตรงนี้เนี่ยนะเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเช้าสิบสามมีนาคม
หลังอุบัติเหตุตรงนี้น้องสาวก็ไปรักษาอาการบาดเจ็บที่โรงพยาบาล
จากนั้นก็ไปปรึกษาทนายความเกี่ยวกับเรื่องคดีเพราะต้องเรียกร้องเรื่องการชดใช้เยียวยา
น้องก็ทำหนังสือมอบอำนาจให้ไปขอใบรับรองแพทย์
เพื่อใช้ประกอบการฟ้องร้องคดี
แต่ทางเจ้าหน้าที่เนี่ยปฏิเสธบอกต้องให้คนเจ็บมาเท่านั้น
ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้ทำแผลจะพาน้องสาวไปพบ
ทีนี้พอไปพบเนี่ยนะฮะก็ไปได้ใบรับรองแพทย์
ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพี่สาวบอกไม่ได้ดูรายละเอียดกัน
มาหาเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่เปิดเอกสารออกมาดูพบข้อความระบุว่า
น้องสาวของเธอขี่รถจักรยานยนต์ไปชนรถบรรทุกหกล้อ
จนได้รับบาดเจ็บ ซึ่งมันไม่ใช่ความจริง
ในมุมของทางฝั่งคนคนขี่จักรยานยนต์เนี่ยเขามองนะ
อย่างนี้เนี่ยพอใบรับรองแพทย์ระบุมาแบบนี้เนี่ย
มันส่งผลต่อรูปคดีทันที
เพราะกลายเป็นว่าตำรวจเนี่ยก็มาแจ้งว่า
น้องเธอประมาทฝ่ายเดียว
ทั้งทั้งที่ก่อนหน้านี้ตำรวจเคยแจ้งข้อหาเรื่องประมาทร่วมเอาไว้ก่อนแล้ว
ข้อความที่เป็นเกี่ยวกับทางการแพทย์ที่แบบว่า
ได้รับบาดเจ็บตามร่างกายและเข้ารับการตรวจรักษาจริง
อย่างนี้ค่ะคือเรายังพอจะเข้าใจว่า
ใบรับรองแพทย์ใบนี้รับรองนะว่า
คุณประสบอุบัติเหตุมาแล้วได้รับบาดแผลตรงไหนยังไงแล้วเข้ารับการรักษาจริงอย่างนี้ค่ะไม่ใช่
มากล่าวหาว่าเราขี่มอเตอร์ไซค์ ชน รถสิบล้อรถหกล้อรถบรรทุกทั้งทั้งที่คดีความตำรวจสำนวนสำอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้เสร็จเลยถ้ามองว่าแบบเฮ้ยเอกสารฉบับเนี้ย คนไข้ไม่เข้าใจก็ต้องอธิบายให้เขาเข้าใจอธิ
ความเห็นหลากหลายมากนะพี่อุ๋ยใช่ฮะบางคนครึ่งหนึ่งบอกมอเตอร์ไซค์ผิดอีกครึ่งบอกรถใหญ่ผิด
ครึ่งหนึ่งบอกมอเตอร์ไซคล่อมเลนอีกครึ่งบอกรถใหญ่คล่อมเลนอะ
แล้วเส้นแบ่งเลนมันก็ ดูอีกทีได้ไหมคะ

ก่อนจะหยุดเดี๋ยวเราดูตั้งแต่ตอนต้นอีกครั้งหนึ่ง

มันเป็นจังหวะตีวงเนอะ

นี่จังหวะตรงเนี้ยคือฝั่งนี้ก็คงจะเป็นถนนสวนเลนสองเลนสวนเหมือนกันนั่นแหละ

แต่เส้นแบ่งมันไม่เห็นเลยนะ
มันไม่มีมันมีแต่รอยล้อรถอะ
ฝั่งรถบรรทุกตอนที่ขับมาก่อนจะถึงแยกก่อนจะเลี้ยวโค้งขวา

จังหวะตรงนี้ก็แสดงว่าเธอกำลังจะเลี้ยวซ้ายใช่ไหม

ไม่แน่ใจเพราะว่าเขามองทางขวาอยู่อะ
เหมือนลักษณะมันมันเอียงมาทางซ้ายก็จริงแต่ว่ายังไงอะ

เพราะเป็นจังหวะที่รถรถใหญ่ก็เลี้ยวขวาออกไปแล้วอะ
แต่ในมุมนี้ถ้ามองในมุมของรถใหญ่เนี่ยเลี้ยวโค้งขวาตรงนี้
เขาไม่เห็นไงแต่จังหวะเลี้ยวอันนี้อะ
จริงจริงตอนนี้ยังไม่ได้ตีโค้ง ก็จะเห็นว่ามอเตอร์ไซค์มาแล้ว

เลี้ยวหรือเปล่าคิดว่ามอเตอร์ไซค์จะเลี้ยวหรือเปล่า

แต่แหม มันแทบไม่ได้เบรกอะ

ไม่ได้ ชนเลยอะ
โอ้แต่อ้าวคือสุดท้ายก็ต้องแม่

แต่เส้นมันไปไปจางหรือไปเนี่ยไปจางอะ

ป้าศรีเป็นชาวบ้านที่เห็นเหตุการณ์อยู่แถวนั้นพอดี

ป้าศรีบอกว่าผู้หญิงคนนี้ขี่จักรยานยนต์มา
ชะลออยู่ตรงแยกเพื่อ รอเลี้ยวขวา

เลี้ยวขวาแต่หกล้อเนี่ยขับมาเร็วเหลือเกิน
เลี้ยวมาแล้วมากินเลนชนเขาด้วย

มองว่ารถจักรยานยนต์ฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ผิด
อืม ก็เข้ามาหามันมันก็ถลายเข้าปุ้นกะนึกว่ามันเบรกมันเบาแล้วนี่ก็หันหมดน่ะ
นี่ป้าศรีบอก

ส่วนคุณกระแตพี่สาวคนเจ็บนะคะก็
ว่าในทางคดีเนี่ยจริงคนขับรถบรรทุกเขาก็ยอมชดใช้เยียวยามาให้แล้วด้วยนะ
เพราะตอนเจรจาเนี่ยฝ่ายรถบรรทุกเองเขาก็ยอมรับว่าเออเขาก็ประมาทที่ขับรถเร็วก็ถือว่าคู่กรณีเนี่ยตกลงกันได้แล้ว
แต่ก็ยังงงว่าแล้วทำไมเจ้าหน้าที่ถึงได้ตัดสินว่าฝั่งของน้องเธอเนี่ยประมาทอยู่ฝ่ายเดียว
ทั้งที่อีกฝ่ายนึงยอมรับเองด้วยซ้ำว่าเขาก็ประมาทเหมือนกัน
เธอเลยบอกว่าอยากจะขอออกมาร้องเรียนเรื่องนี้หน่อย
อยากจะเรียกร้องหาความเป็นธรรมให้กับน้องสาวอะค่ะ
อันนี้ต้องให้ตำรวจชี้แจงแหละว่าทำไมถึงมีการลงความเห็นแบบนั้นเนาะ

เพราะเราไม่เห็นใบแพทย์ไงว่าตกลงแล้วเขาเขียนระบุแบบนั้นแบบไหนยังไงใช่ไหม
คือจริงคุณหมออาจจะเขียนแบบว่าไม่ได้เขียนคร่าวหรือเปล่า
ไม่ได้เขียนต้องจานหมายถึงว่าไปขี่มอเตอร์ไซค์ชน
แต่หมายถึงว่าจากอุบัติเหตุมอเตอร์ไซค์ชนกับรถบรรทุกอย่างนี้

แต่ตอนนี้เราเราเพิ่งได้ฟังฝั่งเดียว